วันสิ้นปีแล้ววันเสาร์วันที่หนึ่ง
คุณอริยาคุณผู้ชมคงอยากจะรู้ว่า
ปีหน้าปีขานราศีไหนจะปัง

ดูเรื่องของดวงดูเรื่องของราศีกันหน่อยดีกว่า
แต่ว่าหมอช้างบอกว่าปีหน้าคนไทยจะยิ้มออกแน่นอน
หมอช้างทศพรศรีตุลาครับบอกว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดวงดาวเนี่ยเคลื่อนย้ายออกบ่อยแต่ว่าที่มันโดดเด่นก็คือว่าดาวราหูเนี่ยนะ
จะนำสิ่งดีเข้ามาโดยเฉพาะช่วงเดือน มีนาเมษาเขาบอกว่าปังแน่นอนเออมีความปังมีความเด่นนะฮะ
ส่วนราศีไหนจะเลิศฟังทางนี้ครับหมอช้างบอกมีสองราศีที่จะเลิศพระราหูจะให้โชคคือราศีเมษกับราศีตุล
คุณจะชีวิตดีจนคุณงงเลยอะจับตาให้ดีเลยว่าต้นปีสามเดือนแรกชีวิตจะดีจนงงแต่ไตรมาสหลัง
ระวังกันหน่อยละกันนะฮะอันนี้สองราศีปังแน่ครับ
สำหรับทิศทางของเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรการท่องเที่ยวจะดีขึ้นมาก
ในช่วงเดือนมีนาเมษาจะมีข่าวดีสถานการณ์โรคระบาดที่มีอยู่จะคลี่คลาย
สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงครับอาจารย์ช้างหมอช้างแนะนำให้ไปไหว้พระขอพรศาลหลักเมืองนะฮะ
เพราะปีขานปีเสือจะเป็นปีที่นำโชคเสริมดวงจะเห็งจะคืนความสุขให้กับคนไทยกลับมาสดใสอีกครั้ง
ฟังหมอช้างหน่อยครับ ปีนี้หลายที่ก็จะพูดถึงเรื่องของพระราหูที่จะเข้าดวงเมืองนะครับ
ก็คือดาวราหูเนี่ยจะย้ายเข้าราศีเมษนะครับในช่วงประมาณมีนาเมษาเนี่ยนะครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ราหูเนี่ยมีความหมายถึงเรื่องของต่างชาติ ปีใหม่เนี่ยก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามา
แต่ย้ำนะครับว่าจังหวะไทม์ไลน์เนี่ยมันอยู่ที่มีนาเมษาในภาษาดวงเขาเรียกว่าเป็นเทวีโชคนะครับ
ก็คือการ ที่พระราหูจะให้โชคศาลหลักเมืองเนี่ยนะครับถูกก่อตั้งที่ปีขาลนั่นเองนะครับ
นั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้เกิดความมั่นคงในปีขานนะครับก็แนะนำว่าควรจะหาโอกาสนะครับ
ไปขอพรองค์หลักเมือง อันนี้เป็นของปีหน้าแต่วันพรุ่งนี้
วันที่สามสิบล่ะดวงใครราศีไหนผมไม่ทราบนะ แต่ขอให้เป็นราศีตัวเองได้ไหม เออ
เร่งวันเร่งคืนแล้วล่ะให้ถึงปีหน้าเร็วบางคนบอกนะคะ ครับ